คณะออฟโรดหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีนำโดยนายไพบูลย์คำศรีรองประธานหอการค้าจังหวัด
นำสิ่งของบริจาคถุงยางชีพผู้ประสบภัยน้ำท่วมจากหน่วยงานเอกชนและหอการค้าอำนาจเจริญ
ที่ร่วมกันบริจาคผ่านทางหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีไปแจกให้กับชาวบ้านที่หมู่ ยี่สิบ
บ้านห้องอ้อในตำบลท่าช้างอำเภอสว่างวีระวงศ์แล้วก็บ้านสว่างหมู่สองในตำบลสว่างอำเภอสว่างวีระวงศ์
สำหรับบ้านห้องอ้อนั้นมี เจ็ดสิบสอง ครัวเรือนถูกน้ำท่วมมิดหลังคาทั้งหมด
ทำให้ทั้งหมดก็ต้องอพยพไปอยู่ในเต็นท์ศูนย์พักพิงชั่วคราวสำหรับบุคคลหรือว่าหน่วยงานที่ต้องการบริจาคสิ่งของถุงยังชีพช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมอุบลราชธานี
สามารถนำสิ่งของไปบริจาคได้ที่หอการค้าจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งจะเป็นสะพานความช่วยเหลือนำถุงยางชีพไปแจกจ่ายให้พื้นที่ศูนย์พักพิงต่างๆ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวอุบลราชธานีต่อไป